พระรูปหนึ่งท่านก็ไปบินทบาท

มีผู้ชายคนหนึ่งแต่งกายคล้ายพระสงฆ์
มายืนข้างมีบาทด้วยนะ
เดี๋ยวแต่งกายคล้ายพระสงฆ์ แต่งกายคล้ายพระสงฆ์

เอาบาดที่ตัวเองอุ้มมาไล่ตีชาวบ้าน

อารมณ์การใส่บาทของชาวบ้านในยามเช้าตรู่

สุดท้ายเอาบาดมาไล่ตีคนอื่นเขาอะคุณ

นี่เป็นภาพที่คนเขาผ่านไปเห็น

หยิบบาดพระมาเป็นอาวุธไล่ตีชาวบ้าน
อีกคนนึงก็คอยห้ามแล้วก็คอยแบบแยกทั้งสองฝ่ายออกจากกันพระจริงก็อยู่ตรงนั้นแหละครับนั่นน่ะเห็นไหม
ลูกศรสีเขียวพระจริงก็งงว่าแล้วอัตมาต้องทำยังไงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
จริงไปอยู่นู้นเลยส่วนพระเก๊นี่วิ่งจีวอนปลิวไปปลิวมา
ชาวบ้านก็ทะเลาะกับพระเก๊อยู่คือต้นสายปลายเหตุเดี๋ยวบอก
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่บขศเก่าจังหวัดระยองคุณผู้ชมนะฮะ
ทีมข่าวก็ลองไปตรวจสอบบขศเก่าเขาเรียกว่าศูนย์การค้ามรยองเขตเทศบาลนครมรยองก็ไปถามความได้ว่า
คือก่อนเกิดเหตุเนี่ยคุณผู้ชมอะวันเข้าพรรษาเนาะเออที่ผ่านมานะฮะวันที่สิบสี่ตอนหกโมงเช้า
พระท่านก็ออกไปบินทบาทนะฮะแล้วท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดเกาะกรอยด้วย
ตะบนเชิงเนินก็ไปรับบาทนะฮะแล้วก็ไปรับถวายเทียนพรรษาจากร้านขายมะม่วงแล้วก็มีพระปลอมนี่แหละ
คือมาทราบภายหลังเป็นผู้ชายไม่ได้ร่อนเป็นคนเพี้ยนหน่อยที่นอนอยู่แถวบกศนั่นแหละ
แล้วก็ชอบเอาจีวรพระมาห่มแล้วก็มาเดินจู่ก็ไปเดินตามพระท่านที่ท่านบินทบาทนะฮะ
ทีนี้ลูกหลานร้านมะม่วงก็บอกว่าออกไปออกไปอย่ามานี่เขากำลังจะรับพรพระทำพิธี
รับพรพระกันอยู่แต่พระปลอมเนี่ยกลับไม่พอใจร้องเพลงเออะโวยวายใส่แถมด่าใส่ชาวบ้านด้วยโอ้

พอเสร็จสับปุ๊บลูกหลานร้านมะม่วงที่เป็นชาวบ้าน

ฝ่ายพระปลอมก็เอาบาดเนี่ยวิ่งตีชาวบ้านเลย

ทีนี้ทีมข่าวเราก็ไปคุยกับพี่วินที่อยู่ในย่านนั้น
แล้วก็พ่อค้าแม่ค้าก็บอกว่าโอ๊ยเนี่ยคนนี้มานอนที่บกษเกือบทุกวันแหละ
เป็นคนเร่ร่อนไม่มีที่มาที่ไปหรอก
ตอนเช้าก็ชอบเอาจีวรพระมาใส่อุ้มบาทไปขอข้าวชาวบ้านกิน
พอตกเย็นนู่นไปนอนวนเวียนอยู่ในบกษ.
ก็ต้องรอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยจัดการ
เพราะเกรงว่าเดี๋ยวจะไปทำร้ายคนอื่น นะฮะวุ่นวายทีเดียวเชียวล่ะ ใช่
ภาพฟ้องขนาดนี้ฝากเจ้าหน้าที่เกี่ยวข้องด้วยนะคะ